สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา
ช่วงปลายฤดูฝนอากาศจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะคะ
วันเหมือนมีสามฤดูแล้วช่วงนี้ฝนจะกลับมาค่ะ
สภาพอากาศวันนี้จนถึงช่วงสุดสัปดาห์
ภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออก
ฝนจะเพิ่มขึ้นหลังจากที่ร้อนมาสามวัน
จากลมหนาวที่อ่อนกำลังลงเป็นการเปิดทางให้ลม
หอบเอาความชื้นเข้ามาเป็นฝนในพื้นที่
แต่ฝนที่เกิดขึ้นจะเป็นฝนแบบปนร้อนค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนตกต่อเนื่อง
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลภาคใต้จุดที่มีฝน
คลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนน้อยที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ช่วงเช้าฟ้าเปิดแดดดี
แต่ว่าจุดที่ไม่มีฝนอาจจะร้อนอบอ้าว
สูงได้ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานคร
ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
ส่วนวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่
ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ตีห้าห้าสิบสองนาทีค่ะ
ช่วงนี้ค่ำไวสว่างช้า
นี่คือสัญญาณว่าเรากำลังเริ่มต้นเข้าสู่